เมื่อคืนที่ผ่านมามีคนร้ายก่อเหตุหลายจุดในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะครับ
ซึ่งโฆษกกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังในช่วง สิบ วันสุดท้ายของการถือศีลอด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตำบลปิตูมุดีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
หลังมีประชาชนแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัย
ซุกซ่อนอยู่บริเวณดังกล่าว
จากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่า
เป็นระเบิดแสวงเครื่องหนัก ห้า กิโลกรัม
จุดชนวนด้วยระบบไฟฟ้าหรือเหยียบกระทบ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่ก่อเหตุ
และเหตุคาร์บอมที่อำเภอสุไงโกลก
จังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนที่ผ่านมา
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้
โดยพบคนร้ายสองคนสวมใส่ชุดนิกรอบ
ของหญิงสาวชาวมุสลิมนำระเบิดไปวางไว้ทั้งสองจุด
ส่วนพลตรีชินวัฒน์แม้นเดชรองแม่ทัพภาคที่สี่
ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดคาร์บอมวานนี้
ที่ถนนข้างโรงเรียนบ้านสุไงโกลก
กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจนราธิวาสที่ สามสิบสาม จังหวัดนราธิวาส
ทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บสองนายทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหาย
เบื้องต้นทราบว่าคนร้ายได้แฝงตัวหลบหนีไปกบดานในรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
แต่เหตุการณ์ยังไม่สงบเพราะคนร้ายยังคงสร้างสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ก่อเหตุรอบวางระเบิดทหารพราน
ชุดรักษาความปลอดภัยครูหกนายบริเวณสาราที่พักริมถนน
ใกล้โรงเรียนบ้านบางหมูตำบลบ้านน้ำบ่ออำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี
ส่งผลให้สาราพังเสียหายทั้งหลังและมีชิ้นส่วนถังแก๊สพิคนิค
พร้อมสะเก็ดระเบิดจำนวนมาก
เหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่งนาย
คืออาสาสมัครทหารพรานธนากรสวนแดงอายุ ยี่สิบแปด ปี
สังกัดกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สองหนึ่งห้า กรมทหารพรานที่ สี่สิบส
ถูกสะเก็ดระเบิดที่ลำตัวและแขน
โดยเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลปนาเละ
และส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลปัตตานี
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
ขณะที่พันเอกปราโมทพรมอินทร์
โศกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คาดว่ากลุ่มคนร้ายมุ่งสร้างสถานการณ์
ตามความเชื่อที่ถูกบิดเบือน
ในช่วงการทำเอียติกัปสิบวันสุดท้าย
การถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิม
โดยเชื่อว่าการก่อเหตุในช่วงนี้
จะได้ผลบุญหลายเท่าตัว
ส่วนเหตุคาร์บอมในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก

มีความเชื่อมโยงกับเหตุรอบวางระเบิดในเกาะสมุย
เมื่อวันที่ สิบ เมษายนปีที่แล้ว

ได้เปลี่ยนสีจากเดิมสีขาวเป็นสีบรอน
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุทางเจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วทุกคน

สามารถจับพฤติกรรมของคนร้ายได้ทุกราย